เหตุเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะคะนายวิโรธนกแก้ว
อายุ หกสิบ ปีได้โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือที่

เพื่อให้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกมาช่วยจับงูที

อย่าเพิ่งถามว่าทำไมถึงรู้ว่านะฮะ

ยาวกว่าสองเมตรตายในวันเดียวกัน

ตอนเย็นมาเลยครับตีตอนเช้า

ปู่อินทุ่งใหญ่ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจับงูพิษ
ทางคนใต้เขาจับงูจงอางกันเก่ง
พร้อมด้วยนายประมาทแทร่ด่าน

แล้วก็ใช้เวลาจับอยู่ถึงยี่สิบนาที

ร่วมสี่เมตรหนักยี่สิบกิโล
คือเขาพอใส่ถุงกระสอบแล้วไปชั่งดูยี่สิบกิโลเลย

ตายนะเนี่ยเนาะมันฉกเราตายนะ

สงสัยว่ามันจะเป็นงูอะไรเนี่ยงู

มันจะวนเวียนไปมันตามกลิ่นมาเลย

และคุณนรงวิทย์นะคะเจ้าหน้าที่ได้ฝากเตือนอย่างทุกท่านว่า
ไม่ว่าคุณจะเจองูอะไรให้สันนิษฐานว่าเป็นงูพิษแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไปจับไปต้องมันโดยทันที
เพราะว่าให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญมาดูแลดีกว่านะคะ
อันนี้ก็จับไปแล้วผู้เชี่ยวชาญแม่มด ไปกินงูเดี๋ยวก่อน

ที่มันโผล่มาเนี่ยไอ้ตัวใหญ่เนี่ยจุดทูปอะไรก็แล้ว

ก็เลยรู้สึกว่าสงสัยมาตามหาคู่ก็เลยแจ้งมูลนิธิ
เหมือนกับที่สุพรรณที่เราสัมภาษณ์มูไนท์จำได้ไหม

เหมือนกับว่าเหมือนมันทำรังอยู่ใต้บ้านเลยอะ

พอเขามาแล้วมันก็กลัวมันก็อันตรายอะเนอะ
งูหนึ่งตุ๊กแก่หนึ่งเขาบอกเป็นอะไรที่อาฆาตเรา